มาดูอีกหนึ่งคลิปค่ะคุณผู้ชมที่จะต้องมาเตือนใจ
สำหรับคนที่ใช้รถใช้ถนนโดยเฉพาะเส้นทางในต่างจังหวัด
เชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยเจอขับรถไปแล้วข้างทางเนี่ย
มีการเผาขยะมีการเผาย่าแล้วก็มีควันไฟเนี่ยฟุ้งเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแบบนี้ค่ะมีคนที่ขับรถเก๋งไปคันหนึ่ง
แล้วก็เห็นว่าข้างหน้าเป็นควันไฟมองแทบไม่เห็นทางเลยนะคะ
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์ขี่มาข้างแล้วก็ปาดหน้าแซงไป
หายไปในควันไฟสุดท้ายได้ยินเสียงโครม
เกิดอุบัติเหตุไปชนกับรถบรรทุกค่ะ
จนทำให้อาการบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ
ไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันนะคะ
โอ้โห อ้วนถอย
ไปได้ไหมอะเฮ้ยอ้วนล้นหลัง ทำไงอะ

นายภัยศาลสิงโป่งพนักงานบริษัทเอกชนอายุ สามสิบสาม ปี
เขาขับรถเก๋ง อยู่ในรถ

การนี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ
คุณภัยศาลเขาขับรถกระบะ
แล้วก็ข้างหน้าเห็นเป็นกลุ่มควันแบบนี้

แต่ว่ามีรถจักรยานยนต์มาแซงรถกระบะของเขา
ไปข้างหน้าแล้วหายไปในกลุ่มควัน

ได้ยินเสียงอีกทีคือตู้ม ก็คือไปชน ปึ้ง อืม
คนที่นั่งอยู่ในรถยังได้ยินเสียงร้องตกใจเลย
ผู้หญิงยังร้องเลยว่าอุ้ยเกิดอะไรหรือเปล่า
ชนกับรถพ่วงยี่สิบสองล้อค่ะ
รถจักรยานยนต์นอนสลบอยู่เลยนะคะ
คุณภัยศาลที่ขับรถกระบะก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเรา
บอกว่าช่วงเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะเขาก็ลงไปช่วย
ไปช่วยผู้ที่ประสบอุบัติเหตุให้พ้นจากเปลวเพลิง
แล้วก็มีพลเมืองดีอีก สี่ห้า คนไปช่วยกัน

ก็เลยโทรไปสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ หนึ่งหก
ก็เลยเปิดเผยคลิปนี้เพราะอยากจะเตือน
ใครที่ใช้รถใช้ถนนแล้วสองข้างทางมีกลุ่มควันในลักษณะแบบนี้
เพราะอาจจะมีการเผาย่าอาจจะมีการเผาขยะข้างทาง
แล้วควันโอ้โห โอ้โห ควันหนามาก
คือมันมันมองไม่เห็นทางจริงเขาก็เลยบอกว่าอย่าเสี่ยง

แล้วก็เป็นทางแบบสวนเลนกันแค่เลนเดียวแบบนี้ค่ะ

นี่ค่ะมอเตอร์ไซคันนี้

แล้วก็สักครู่เหมือนไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกหรือเปล่าไม่แน่ใจ

ส่วนผู้หญิงที่ซ้อนไปตอนนี้รู้สึกตัวแล้ว ค่ะ
คนขับรถพ่วงไม่ได้หนีไปไหน
ก็ขยับรถหลบไม่ให้ไปกีดขวางการจราจร
ก็รอรอเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่นี่เป็นการใช้รถใช้ถนนที่ทัศนวิสัยไม่ดีแล้วอย่าเสี่ยง
บางคนเสี่ยงอ้าวเสี่ยงฝ่าฝ่าควันไฟเข้าไป
คือเรามองไม่เห็นไม่รู้ว่าข้างหน้าจะมีอะไร

นี่ก็เลยเป็นตัวอย่างว่าถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้
จอดข้างทางก่อนดีไหม โทรศัพท์ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ดีไหม อืม
อย่าเสี่ยงขับรถฝ่าเข้าไปในกลุ่มควันในลักษณะแบบนี้
อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุเหมือนกับรถจักรยานยนต์คันนี้ค่ะ
เนี่ยค่ะรถกระบะเขาก็ชะลอเปิดไฟฉุกเฉิน
ว่าโอ้โหกลุ่มไฟนี่ขโมงมาแต่ไกล
เพราะเขาก็ไม่แน่ใจว่าจะฝาไปดีไหมจะยังไงดีนะคะ

คือมองคือปกติแล้วเนี่ยถ้าใครเคยเอาในกรุงเทพแล้วกัน
จะเห็นมีเผายากข้างทางบ้างอย่างน้อยควันจะจางกว่านี้นะคะ
แล้วก็ยังพอมองเห็นข้างหน้าลาง
นี่ต้องชะลอแบบกระบะคันนี้ถูกต้องแล้วค่ะ
จอดข้างทางก่อนอย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยงขับฝ่าเข้าไปนะคะ อืมค่ะ